My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออมโหลดแล้ว

รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
กลับมาเป๊ะปังวังเวอร์มากันแล้วนะคะ

ใช่แล้วค่ะคุณน้องอภิษค่ะวันนี้นะคะ
พี่กาวจะมาสวยแบบสะกดทุกสายตาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างซ้ายนี่นะจะต้องแบบว่าตะลึง
แล้วผู้ชายที่ยืนอยู่ด้านขวานะจะต้องเดินตกถนน
อันนี้ด้านซ้ายอันนี้ด้านขวา
ถ้าจะเล่นใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันมันเกิดอะไรขึ้นวันนี้มีอะไรมาโชว์ฮะ
มันต้องตะลึงไงเพราะอะไรรู้ไหมลิปสติกไทยนิยม
คนไทย แพ็กเกจจิ้งนี่ดูดีดูเก๋ดูเท่ดูมันดูมันดีงามอะโอ้มันน่าสนใจ มาก เลย อะใน ในช่วงแม่บ้านติดเรท ทำไมอะ อะไร ขนาดนั้นเลยเหรอ เออ เออ เออต้อง รอก่อนนะรอก่อน รอก่อนรอก่อน เพราะ ผู้ชายในฝันของเราในวันนี้ เขาเป็นคนพูดไม่ ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ ใคร คุณ ถ้ารู้ว่าชอบลำไยจ้า
นี่คนนี้นี่แบบว่าติดตามเพลงดังมากตั้งแต่ยุคสอง
ปีมาแล้วหน้าเหมือนเดิมจำได้ทุกท่อนทุกเนื้อ
คนอะไรทำไมแบบว่าคิ้วเข้มหน้าหล่อเหมือนเดิมเลย

รอก่อนชอบแซงตลอดเลยจะเอาลิปสติกมาให้ลองก่อนไง
ก็คือเราเราไปแบบว่าเช็คความสวยก่อนแล้วค่อยไปเจอเขาใช่ไหม

สวย ถ้างั้นยอมยอมให้ก่อนเลยในช่วงแม่บ้านติดเรท
ช่วงแม่บ้านติดเรท

ดูแพ็คเกจจิ้งดูดีดูล้ำดูแบบมันเลิศมันวิ้งมากเลย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามารีวิวตัวแรกเลย โอเค

ทุกเฉดสีเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจจากการเดินทางไปตามเมืองต่างๆทั่วโลก
แล้ววันนี้เอามาฝากสามเฉดสีด้วยกันนะคะ

เฮ้ยสีนี้นะจะบอกว่ามันช่วงแบบว่า winter อะไรอย่างนี้มันใช่เลย

อ่าส่วนอันนี้มาจากสเปนค่ะเป็นแมทเหมือนกันนะคะ
สีนี้รู้เลยว่าพี่กาวชอบสีนี้คือพี่กาวเลย

ไม่สีนี้ไงเหมาะกับสีผิวพี่กาวเราว่าสีนี้เนี่ยคนทาไปแล้วแบบ
มันจะดูหน้าขาวเนาะ

ใช่เลยแล้วก็ตัวที่เมื่อกี้
หลายคนอาจจะงงว่าสีนี้มันน้ำตาลออกจะดำละใครจะทากัน

สวยแซ่บเวอร์กับป้าพิมนะคะ

วันนี้ลิปสติกพิมพ์แบบสีจัดมากเลยนะคะ

เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามาในธีมไทยนิยมนะคะ

ที่จะมาตอบโจทย์ความต้องการของสาวสมัยใหม่

ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการเดินทางไปในเมืองใหญ่ทั่วโลกนะคะ
แต่ว่าสีที่เราจะมาดูกันในวันนี้เนี่ยนะคะ
เรามาเปิดดูสีกันก่อนเลยนะคะว่าแซ่บขนาดไหนค่ะ

บอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดแซ่บลิ้นสุดๆนะคะ

สีจะดูแบบเป็นแนวพาริเซียงนิดนะคะ
แล้วก็แบบสีจัดจ้านจริงๆค่ะ
เหมือนดื่มวายแดงกันมานะคะ
คือเรียกว่าปากแดงแบบระเรื่อ
ประหนึ่งดื่มไวน์แดงแต่ให้สีที่จัดนะคะ

เป็นลักษณะเนื้อแบบสีแบบเนื้อแมทค่ะ
เอาละค่ะ เรามาลองทดสอบ

ดูซิว่าสีเขาจะแน่นชัดจัดจริง
แล้วก็ได้ texture ที่เป็นแบบ matte จริงไหมนะคะ
อือหือสีเขาแน่นจริงๆนะคะ

ใครชอบอะไรที่แบบเป็นสไตล์แวมนะคะ
หรือแบบไปปาร์ตี้หนักๆกลางคืนนะคะ

พิมว่าสีนี้นะคะเกิดแน่นอนค่ะ

ดูซิว่าจะได้ texture นะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับสีนี้นะคะ

พิมรู้สึกว่าเขาให้สีที่เข้ม
แล้วก็เม็ดสีแน่นมากจริงๆนะคะ
คือเรียกว่าทาแค่รอบเดียวนะคะ

ทำให้รู้สึกแห้งนิดนึงนะคะ

แต่เมื่อทาลงบนริมฝีปากแล้วเนี่ย
ยังคงขยับไปกับริมฝีปากของเราได้นะคะ

เพียงแค่รู้สึกแห้งระหว่างที่ทานิดหน่อยเท่านั้นค่ะ
จะบอกว่าแค่สามสีนี้ยังละลานตา

ใช่ดูดีมากแต่ว่า

ช่วงหน้ามาดูกันว่าสีที่เหลือจะถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่า